ถ้ำหลวงเช้านี้เป็นยังไงก็ อยากรู้นะคะครับ
หลังจากที่เมื่อคืนมีการแถลงปิดภารกิจ
ปิดสอรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยว

จากบริเวณทางเข้าถ้ำหลวง
วรรณอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ

คุณยุธยาคะเชิญค่ะ
บรรยากาศที่วนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเช้าวันนี้นะครับบรรยากาศต้องบอกว่าสดใสกว่าสองวันที่ผ่านมาเพราะว่ามีฝนตกลงมาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับต่างจากสองวันก่อนที่มีฝนตกหนักซึ่งเช้านี้เองเจ้าหน้าที่ก็ยังคงปิดนะครับไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านในวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับเพราะว่ายังคงทำการเคลียร์พื้นที่ก็คาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณ

โดยเช้านี้ยังมีสื่อมวลชนทั้งไทยและก็ต่างประเทศเข้าไปสำรวจแล้วก็รายงานข่าวตรงจุดนี้อย่างต่อเนื่อง
โดยมีการติดป้ายประกาศของวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนระบุว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบ กรกฎาคม มีหน่วยงานต่างๆดำเนินการค้นหาและกู้ภัยผู้พลัดหลงภายในถ้ำหลวง
ดังนั้นเพื่อให้พื้นที่และก็แหล่งท่องเที่ยวของวรรณอุทยานได้มีการฟื้นฟูกลับคืนสู่สภาพเดิม
จึงปิดวรรณอุทยานบริเวณถ้ำหลวงและขุนน้ำนางนอนเพื่อไม่ให้ผู้ใดเข้าไปเที่ยวชมเป็นการชั่วคราวนะครับ
โดยประกาศตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
สำหรับเรื่องการฟื้นฟูอุทยานนะครับนายจงคล้ายวรพงศธร
รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ก็กล่าวถึงเรื่องนี้
เมื่อวานขณะแถลงปิดศูนย์อำนวยการร่วมนะครับโดยระบุว่า
หลังจากน้อง๑๓คนออกมาแล้วก็ต้องทำการฟื้นฟู
โดยเฉพาะการทำฝ่ายทางเบี่ยงน้ำการขนท่อต่างขึ้นไปนะครับ
ก็มีการเก็บข้อมูลไว้หมดแล้วเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ
จุดใดที่น้ำไหลเคยเป็นอย่างไรก็จะต้องทำให้คืนสู่สภาพเดิม
ก็ทำให้เป็นแบบนั้นนะครับโดยแผนการฟื้นฟูที่จะทำออกมาเนี่ย
ก็จะเป็นแผนระดับกระทรวงโดยคร่าวเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่ามีแผนความปลอดภัยแผนฟื้นฟูทั้งบริเวณหน้าถ้ำ
บนถ้ำแล้วก็ในถ้ำโดยแผนการปรับปรุงภูมิทัศน์ด้านนอก
ก็จะต้องทำด้วยเช่นเดียวกันเชื่อว่าจะเป็นจุดท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม
ที่คนทั้งในประเทศไทยแล้วก็คนทั่วโลกสนใจนะครับ
ว่าตอนนี้ก็โด่งดังไปทั่วโลกแล้วก็จะต้องมีแผนรองรับในจุดนี้ไว้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงปิดด้านในถ้ำอยู่นะครับไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าออก
โดยของที่อยู่ในถ้ำเนี่ยก็ต้องบางส่วนต้องปล่อยไว้ก่อนเพราะว่า
น้ำเริ่มเอ่อขึ้นมานะครับเมื่อสถานการณ์น้ำในถ้ำดีขึ้นแล้ว
ก็จะกลับเข้าไปฟื้นฟูอีกครั้งครับ ส่วนเมื่อเช้านี้บรรยากาศที่อบตโป่งผานะครับ
ปักหลักของสื่อมวลชนแล้วก็เป็นจุดแถลงข่าวของศูนย์อำนวยการร่วมด้วยนะครับ
รวมถึงเป็นจุดที่รับสิ่งของบริจาคจุดทำอาหารส่งเสบียงให้กับเจ้าหน้าที่นับพันคนที่ปฏิบัติงาน
เช้าวันนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่หรือว่าจิตอาสามาทำอาหารแล้วนะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ
รวมถึงสื่อมวลชนเองที่เคยปักหลักอยู่บริเวณนี้จำนวนมาก ในตอนเช้าก็มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
ที่เข้ามารายงานบรรยากาศสดบริเวณนี้ก็คาดว่าวันนี้จะเคลียร์พื้นที่
ให้กลับเข้าสู่สภาพเดิมให้กับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตะบนโป่งผาได้เข้าไปทำงานตามปกตินะครับ
โดยภาพรวมที่นี่นะครับก็ถือว่าเริ่มคลี่คลายนะครับ
มีเจ้าหน้าที่บางส่วนที่ยังคงปักหลักทำงานอยู่โดยเฉพาะบริเวณอุทยานวรรณ
อุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นะครับก็คาดว่าจะใช้เวลาอีกสักระยะเชื่อว่า
ซึ่งคาดว่าจะมีมาเยือนที่นี่มากกว่าเดิมเพราะว่าตอนนี้ก็

ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ